ก็ไม่ตุก
ก็ไม่ตุก
เจ้าแก้วเมืองไทย
สวัสดีครับ พบกันอย่างนี้เป็นประจำนะฮะ
ทุกวันจันทร์ครับสามทุ่มสี่สิบห้าท่องง่ายๆ

จะเล่นก็ไม่บอก ได้เล่นด้วย ห้า

และช่วงนี้แน่นอนค่ะช่วงครับผม
ชอชอชอ
เขามาอย่างเขามาอย่างอะเขามาอย่างฮะ

เขามาแล้วแต่ไม่รู้จะให้ออกมาดีไหม

ถูกต้อง นี่อย่าไปติดต่อเขานั่งรอ เอาไหม
แล้วค่ะ เหรออะคุณแจ๊ดและหนูเล็ก อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำ อะไรอะไร
อย่างนี้ ถ้าพี่เนี่ยไม่ให้ผมมารายการนี้เนี่ย ต่อไปลูกผมคงไม่ต้องกินนมคงต้องชงแฟบให้กินกัน อะไรอะไร เออ ขนาด
ใช่ วันนี้บอกตรงน้ำลายไหลแล้ว แขก วันนี้ของ ทำไมคะ วันนี้นี่ คือ
ฉันน้ำลายไหลแล้ว เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ขายขนมเบื้องได้เร็ว

เพราะว่ามีคนบอกว่าสามารถจะทำได้เร็วมาก

จริงเหรอ อย่างนี้คือไม่สามารถจะทำโชว์ตรงนี้ได้ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพวกคุณจะรู้ว่าเขาทำได้เร็ว
ครับ อะ ผมเลยมี วี ที อาร์ มาให้ชมแทน

คนไปต่อคิวซื้อนี่เยอะแยะขนาดไหน อ้าว

ที่โจมเบอร์โรงบัด
หอนาศาสที
หาลังกฎ
ไม่มีความมีความมีความทำงาน
โจมเบอร์บลรอง
ทุกทีกากลับมาดูกัน
เป็นยังไง
บรรยาที
ความไวของเขาว่าหัวแถวที่ยืนเนี่ยนะไปตอนเจ็ดโมงเช้าทุ่มหนึ่งได้กินน่ะ
นี่ นี่ โอ้ นี่เห็นเห็นแบบนี้เห็นแบบนี้อยากไปซื้อกินมั่งเลยค่ะ เดี๋ย
กินใน รายการ เลย เรามาดูใกล้ๆมานี่ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเลย
มามาเออมามามามาเชียร์ใกล้ๆ

พี่แป๊ะบอกว่าปกติเนี่ยขายวันหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ฮะราคา สองพัน

ทำเองใช่ไหมฮะตัวเล็ก ใช่ไหม เออ เดี๋ยวหน้า
หน้าแบบนี้คล้ายๆคน เว่าวเล่าได้บอ
ได้อยู่ครับ เอา เป็นคนอีสานเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แม่ เอา คุยกัน แม่นครับ
ฉันเห็นแกน่ะเป็นทุกภาคเลยนะ
เห็นใครมาเนี่ยเป็นทุกภาคหมดน่ะ

อันนี้อะไรว่าวเล่าไง

สงสัยแค่ว่าทำไมไอ้นี่มันตื่นเต้นได้ตลอดเวลา

เราให้เวลาพี่แป๊ะสองนาที

ว่ามันเล่นทุกอย่าง

พวกแก ถ้าฐานพี่แป๊ะเขาพังไปนะพวกแก
สำหรับคุณสองคนเราถามว่า

ใช้เวลา หนึ่ง นาทีกี่วินาทีครับ

ไม่ต้องตื่นก็ได้ ถ้าว่าคิดว่า ยี่สิบ ตัวนะ
ถ้าพี่แป๊ะทำไม่ได้ก็เลยไป

เฮ้ย ยี่
ตัวหนึ่งนาที โอ้ ยี่สิบตัว หนึ่งนาทียี่สิบวิ หนูเล็ก อ๋อตอนนี้นับเลขถูกแล้ว นับเลขถูกแล้ว

ว่าพี่แป๊ะนะครับทำตามคำท้าเราสำเร็จนะฮะนะฮะ
สองนาที ยี่สิบ ตัวรับไปเลย สามพัน บาท

เอา พี่เอาพี่ สบายเอาพี่สบายนะพร้อม มาบอก

นาทีนะฮะ ต้องได้ ยี่สิบ อันนะครับ

๑๒๓เริ่มแล้ว
สามเริ่มฮะ เอาละครับ
อ่า speed ดี speed ดี speed ดี speed ดี อ๋อเขา ตัวเขาตัวเล็ก

อ่ายี่สิบแล้วมามามามามามา
เพื่อ
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สองฮะ

เจ็ด สิบแปด
สิบเก้ายี่สิบว้าว อย่าทิ้งนะ โอ้โห

อะไรอะ

โอ้โห นี่อะไรขมวดเป็นแคบหมูเนี่ย
ใช้เวลาไปทั้งสิ้น หนึ่งนาที

หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวินาที

เพราะฉะนั้นรับไปเลยครับพี่แป๊ะ สามพัน บาท
บอกก่อนก่อนให้ไปบอกนิดนึงร้านอยู่ไหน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

ครับผมผมชินชาซะแล้ว
อะไรอะ พี่กอล์ฟพี่ไม่รู้เรื่องเลยวันนี้มันเป็นทาง ของผม
คืออย่างนี้พี่คือเมื่อกี้เราทานของหวานกันไปแล้ว
ก็เป็นห่วงกลัวว่าคนที่แพ้เนี่ยเขาจะฟันผุ
รับไปเลยครับนี่เรามอบให้

ขนาดจับกูจะรู้สึกเปรี้ยวเลย

เราจะให้อมทั้งหมด สามสิบ วินาที

ห้ามมีน้ำลายหยดออกมาแม้แต่หยดเดียว

คุณต้องอมอันใหม่ครับ

แบบไหนอะ อันไหนอันไหนอันเนี้ยอมแบบเนี้ย ฟังเหรอ เนี่ยฮะอมเข้าไปอะ เออเออ เออแค่เนี้ย เข้าใจ

เนี่ยไม่ยากเลยทางเนี้ย ไม่รู้ไม่รู้สึกเปรี้ยว คือหมายความ

มันเห็นในหนังเลยนะ

เมื่อกี้เขาสาธิตเขาสาธิต แต่น้ำลายอย่าหยด สามสิบ
วินะ ห้ามน้ำลายหยดลงมานะ

เริ่มฮะ เห็นไหม
ชอบไหม
ป่ะเนี่ย สวนเอา
อ้าวหมดเวลา

ช่วงนี้บอกตรงเหมือนคนท้องเลยรู้สึกเปรี้ยวปาก

บ เดี๋ยวกลับมาครับ
จะสวยขนาดนี้นี่ลำบากไหมพี่สุ

ได้รับเกียรตินะฮะจากเป็นคุณทวดของพี่สุนะครับ

เป็น เอ่อศิลปินคนหนึ่งที่มีชีวิตคู่ที่น่าอิจฉา